มีผู้ชายคนนึงเนี่ยอยู่ก็ยิงปืนขึ้นฟ้า

เราเล่าไปเมื่อวานนี้ว่าเธอถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่า
วันนี้ตำรวจจับตัวได้แล้วนะตำรวจทำงานไวมากค่ะ
จับตัวได้แล้วก็เป็นผู้ต้องสงสัยนั่นแหละแล้วตอนพาตัวไปทำแผน
อยู่อยู่พอไปถึงจุดเกิดเหตุที่ก่อเหตุฆ่าเขาเนี่ยผู้ต้องหาชักขึ้นมา
ตำรวจต้องรีบพาตัวไปส่งโรงพยาบาลปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันใหญ่เลย

นี่เป็นช่วงที่นายมารุธนนพิพักษ์ผู้ต้องหาข่มขืนฆ่านางสาวซิม

ขณะตำรวจภูทรปากคลองรังสิตคุมตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุ
ขณะที่ตำรวจกำลังคุมตัวนายรุธไปยังจุดที่นำเสื้อที่ใส่ในวันก่อเหตุ

จู่นายรุธเกิดอาการลมชักกำเริบจากความเครียดอย่างหนัก
จนตำรวจต้องยกเลิกการทำแผนในจุดสุดท้าย
เพื่อพาตัวผู้ต้องหาไปรักษาที่โรงพยาบาล
โดยการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในครั้งนี้
เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจตรวจสอบภาพ

ตำรวจได้มีการคุมตัวในรุ๊ดมาสอบสวนอีกครั้ง

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าตัวสารภาพว่า
ที่ก่อเหตุเนื่องจากเสพกัญชาไปเกินขนาด
ก่อนจะออกอุบายว่าจ้างผู้เสียชีวิตให้มานวดด้วยเงินจำนวนสองร้อยบาท
จากนั้นพากันเดินไปยังจุดเกิดเหตุ
มีการฉุดผู้เสียชีวิตเข้าไปในป่าแล้วใช้กำลังในการข่มขืน

นายรุธจึงได้ใช้กำลังในการเหวี่ยงศีรษะ
ของผู้ตายไปชนกับต้นไม้จนหมดสติ

จากนั้นในช่วงบ่ายตำรวจคุมตัวนายรุธ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยจุดแรกเป็นจุดบริเวณป่าละเมาะ

ส่วนจุดที่สองเป็นจุดที่คนร้าย
เหวี่ยงผู้ตายไปกระแทกกับต้นไม้จนคอหักและเสียชีวิต
จากนั้นอ้างว่าพยายามประคองผู้ตาย
แต่พลาดท่าลื่นล้มทำให้หน้าของผู้ตายจุ่มลงไปในบ่อน้ำ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีก็นำผู้ตายขึ้นมา
พบว่าเสียชีวิตแล้ว

นั่นผมก็เลย ยังรู้สึกตัว เราพาไปหรือว่าเขาเดินไป

พยุงเข้าไปครับผมล้มแล้วเขาตกหลุดจากไหล่ผมไป
เอาจริงเลยเราล้มหรือว่าเราผลักเขาลงไป
ผมไม่ได้ผลักครับผมล้มลงนี่แล้วเข่าผมกระแทกนี่

ลงไปในน้ำครับแล้วทำไมเราไม่ลงไปช่วย ผมก็ว่ายน้ำไม่เป็นครับ แล้วแล้วหลังจากที่เขาลงไปนานไหม เกือบยี่สิบนาทีแล้วผมก็ลงไปเอาเขาขึ้นมา ขณะที่พลตำรวจตรีชยุทธมารยาทผู้บัง
ตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีระบุว่า
ตำรวจยังไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหาทั้งหมด
แม้การทำแผนจะสอดคล้องกับคำให้การ
เพราะผู้ต้องหาอ้างว่าหลังผู้ตายสลบ
เพราะหัวฟาดกับต้นไม้ได้พยายามพยุงขึ้นมา
แต่บังเอิญหกล้มหน้าผู้ตายเลยจมน้ำ
เป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผล
จากนี้ตำรวจภูทรปากคลองรังสิตจะทำการสอบสวนต่อไป
ส่วนการให้ปากคำของผู้ต้องหาก็เป็นสิทธิ์ที่จะพูด
แต่ตำรวจต้องเชื่อในพยานและหลักฐาน
โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่มีความสำคัญที่สุด

เป็นโรคประจำตัวที่มักเกิดในภาวะเครียด
และได้พาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
เมื่อกี้อ้างว่าพยุงพยุงแล้วหกล้มเนี่ย

พี่ก็ไม่เชื่อก็ต้องไปคุยกันอีกรอบ

อย่างนี้ก็เป็นเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์

ต้องมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์
และข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน